ฮิตหนักมากกับอิงค์วรันธรค่ะ

กันอย่างนี้ไม่รู้ว่าเธอนั้นรู้สึกอย่างไรเหงาเหมือนฉันบ้างไหม คอนเสิร์ตค่ะ ชอบดูคอนเสิร์ตค่ะ
รู้สึกว่าแบบมันมีความสื่อสารกันระหว่างคนที่ร้องเพลงกับคนที่ดูค่ะ

ศิลปินชอบมีโชว์พิเศษตอนคอนเสิร์ตเดี่ยวอะไรเงี้ย
มันก็เลยเป็นอะไรที่เราอยากจับตามองมากกว่าค่ะ
ร้องค่ะ เอ่อ

โจผมชื่อเอกชื่อ เอก โย โยโยโย โย่ หมอลำค่ะ
รู้หมอลำเขาลำแบบไหน ไทยลูกทุ่งค่ะ
คือเมโลดี้ค่ะ แปดโมงเช้าแล้ว

เธอนั้นรู้สึกอย่าง

กับรสนิยมของแต่ละคนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าฮิตติด

วนมากชอบอะไรเงี้ยค่ะ ฮิตร่อยแรง
คะ เหนอไหมคะ ฮิตร่อยแรงฮิตร่อยแรง

จัดขึ้นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะ
ก็มาเจอกับอิงแล้วก็ศิลปินเยอะมากนะคะ
แล้วก็เป็นงานที่ฮิตหนักมากจริงๆนะคะ
ทุกเพลงคือทุกคนต้องร้องได้แน่นอนนะคะ
ก็อย่าลืมมาเจอกันนะคะ ปีนี้รับรองว่าสนุกกว่าเดิมแน่นอนค่ะ